ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าได้ยินมาว่าที่จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ย
ป้าลำจวนเนี่ยแกมีมะนาวแต่มะนาวของแกเนี่ยไม่ธรรมดานะ
เดี๋ยวโทรถามป้าก่อนว่าจะไปขอซื้อป้าจะขายไหมเนี่ย
ป้าลำจวน จะขายไหมเนี่ยไปดูซิว่าป้าปลูกมะนาวไม่ธรรมดายังไง
โอ้โหดูมะนาวของคุณป้าซะก่อนนะที่ว่าไม่ธรรมดานี่มันไม่ธรรมดายังไง
ดูลูกมะนาวค่ะดูค่ะนี่จะเรียกมะนาวธรรมดาไม่ได้แล้วนะ
มันคือมะนาวมันใหญ่มากคุณ
มาที่สวนข้างบ้านของคุณป้าลำจวนคุณป้าลำจวนม่วงกล่อมนะคะ
ชาวตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
ปลูกมะนาวไซสยักษ์คุณป้าบอกปลูกเอาไว้กินนะ
ง้อมะนาวจากตลาดแล้วเพราะว่าสาเหตุก็คือมะนาวมันแพง
ก็คือเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนั่นแหละค่ะ
คุณป้าลำจวนก็เล่าให้ฟังบอกว่าได้พันมะนาวนี้มาจากเพื่อนบ้าน
ลูกมาประมาณสองสามปีแล้วก็ให้ผลผลิตตั้งแต่
ยังไม่ถึงปีแรกก็ได้ผลผลิตแล้วนะ
ตอนแรกแรกเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่แต่พอมาปีที่สองปีที่สามเนี่ย
โอ้โห มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นผลนึงเนี่ยจะบอกเลยว่า
ทีนึงเนี่ยได้ไปแล้ว สองร้อยถึงสามร้อย ลูกเก็บกินได้เนี่ยทั้งปี
แล้วก็ไม่ต้องไปซื้อมะนาวที่ตลาดอีกตลอดไปป้าว่าอย่างนี้
มะนาวลูกนึงน้ำหนักเมื่อกี้ที่ชั่งดูหนึ่งกิโลนะคะ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า
กิโลกรัมเลยทีเดียวนึกว่าส้มโอคุณขาใหญ่มาก
คุณป้าลำจวนเนี่ยรีวิวมะนาวที่สวนของตัวเองให้ดูเลยว่า
มะนาวของป้าเนี่ยไม่ได้มีดีแค่ลูกใหญ่นะจ๊ะ
ดูน้ำจ้ะนี่ไม่ได้บิดผ้าตอนตากนะจ๊ะ
น้ำมะนาวค่ะน้ำเยอะมาก
เอาไปทำน้ำมะนาวเย็นมันควรจะชื่นใจอยู่นะ
คุณป้าลำจวนบอกว่าสามารถให้เพื่อนบ้านเข้ามาเก็บมะนาวไปทำอาหารได้เลย
ป้าใจดีใครอยากได้ต้นกล้าไปปลูกหรือจะเอาเมล็ดพันธุ์ไปปลูก
ทาบกงทาบกิ่งเอาไปปลูกได้เลยป้าไม่ห่วงเลยจ้า
แม่เดี๋ยวว่าจะไปปลาจีนบุรีแล้วไปแอบทับกิ่งมะนาวที่ต้นคุณป้าดีกว่า
น่าจะได้มะนาวลูกใหญ่กลับมา ทำอะไรแซ่บได้อยู่หลายแล้วล่ะจ้า